จากเหตุเรื่องของสตอฆ่ากันใช่ไหมคะ

เป็นกรณีเปิดไฟสูงใส่เพื่อที่จะขอทางเข้าบ้านไม่พอใจค่ะนะคะ
รวมกลุ่มกัน ห้าถึงหก คนตามไปถึงบ้านเลยนะคะ
ไปทำร้ายสองสามีภรรยาถึงในบ้าน
ทุบรถของเขาจนพังเสียหายนะคะ
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวหนึ่งในแก๊งหัวร้อนนี้แล้ว
สาเหตุนี่แหละแค่กระพริบไฟสูงใส่เท่านั้นเองนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสภแสนสุขจังหวัดชลบุรีไปตรวจสอบหลัง
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีกลุ่มชายชะกันประมาณ ห้าถึงหก คน
พร้อมอาวุธบุกเข้าไปทำร้ายข้าวของ
แล้วก็ทำลายข้าวของนะคะในบ้านหลังหนึ่งบนถนนเทศบาลพัฒนาหนึ่งตำบลเหมืองอำเภอเมืองชลบุรี
ที่เกิดเหตุค่ะไปพบข้าวของในบ้านประตูหน้าต่างรถกระบะสีดำที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ถูกทุบตีเสียหายทั้งคันแตกกระจายไปหมดเลยนะคะ
มีผู้บาดเจ็บสองคนทราบชื่อคือนายสมพงษ์วงวันนะคะอายุห้าสิบหกปี
แล้วก็นางสาวอนงพุทธแสงอายุห้าสิบปี ถูกตีตามลำตัวศีรษะใบหน้า
แล้วก็ยังพบไม้เบสบอลของคนร้ายตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งอันด้วย
ตำรวจก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน เหตุเนี่ยเกิดจากนายสมพงศ์ค่ะ
ขับรถจะแวะไปส่งของที่บ้านของนายจ้าง
ทีนี้พอไปถึงพบว่ามีรถเก่งคันหนึ่งในจอดอยู่กลางซอย
ใกล้กับหน้าบ้านของนายจ้างพอดีคือไปไม่ได้อะค่ะ
เลี้ยวเข้าไปส่งของไม่ได้เขาก็เลยกระพริบไฟใส่
เพื่อที่จะขอทางเข้าบ้านหน่อยแต่ว่ารถเก่งคันนั้นไม่พอใจ
มีการมาต่อว่าว่าเปิดไฟสูงใส่ทำไม
แล้วคนขับรถเก๋งก็เข้าไปที่บ้านของตัวเองไปถือไม้เบสบอลออกมา
สถานการณ์ตอนนั้นไม่ค่อยดีค่ะลูกน้องที่มากับนายสมพงศ์ก็เข้าไปห้ามปราม
รวมถึงภรรยาของชายที่ขับรถเก่งที่กำลังตั้งคันเนี่ย
ก็มาขอร้องด้วยว่าอย่ามีเรื่องกันอะก็แยกย้ายกันออกไปนะคะจากตรงนั้น
ทีนี้นายสมพงศ์ก็ขับรถกลับบ้านค่ะกลับบ้านของตัวเอง
จากนั้นไม่นานรถเก่งคันเดิมขับตามไปที่บ้านพร้อมกับพวก ห้าถึงหก คน
ก็มีอาวุธทั้งมีดทั้งไม้บุกเข้าไปไล่ตีนายสมพงศ์
นายสมพงษ์เนี่ยอายุห้าสิบหกนะคะนางสาวอนงอายุห้าสิบ
ไปรุมทำร้ายไปรุบไปทุบทำลายรถข้าวของในบ้านเสียหายนะคะ
เสร็จแล้วก็ขับรถพากันหลบหนีไป นายเพชรน้อยจินดาคนงานก่อสร้างของนายสมพงษ์
อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเล่าว่าเหตุเนี่ยเกิดจากการกระพริบไฟสูง
เพื่อที่จะขอทางเข้าบ้านแต่ว่ารถเก่งคันดังกล่าวไม่พอใจ
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ขณะที่นายอุดรหนองรั้งเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปช่วยได้
เนื่องจากว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมากันหลายคนแล้วก็มีอาวุธครบมือ
โดยภรรยาเห็นว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุมีปืนด้วยนะคะ
ปกติแล้วลุงกับป้าเป็นคนดีไม่เคยทะเลาะกับใคร
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุคาดว่าเป็นคนในพื้นที่
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจสภแสนศุกร์รู้ตัวผู้ร่วมก่อเหตุแล้วหนึ่งคน
ทราบว่าเป็นคนในพื้นที่กำลังออกหมายเรียกเพื่อมาให้ปากคำ
และรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ